ช่วงโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ผู้สมัครทุกคนก็หาเสียงกันเข้มข้น
ช่วงนี้ก็มีการดึงคนสนิทคนดังมา
ร่วมหาเสียงเพื่อดึงคะแนนเสียงให้ได้มากที่สุดติดตามในสองสนามผู้ว่า
ครับ ก่อนที่วันอาทิตย์ที่
นี้คนกรุงจะไปเลือกผู้ว่ากันแล้ว
ดูบรรยากาศโอ้ยหาเสียงกันคึกคืนนะฮะ
บิ๊กวินหรือว่านี่ฮะท่านอัศวินครับ
เปิดเวทีประสัยคือท่านเป็นคนเปิดเวทีประสัยใหญ่

ล่าสุดไปเปิดฝั่งแถวกรุงเทพฝั่งตะวันออก
ก็แถวทางด้านของราชกระบังอะไรร่มเก้าแถวนั้นนะครับคุณผู้ชม
นะก็ไปที่สนามบอลที่เคหะร่มเก้าเลยก็ขึ้นเวทีปราศัย
นโยบายปิดจ๊อปความจนเพื่อคนกรุงเทพ

คืนรอยยิ้มให้คนกรุงหลังซบเซามานานกับช่วงโควิด
เขาบอกว่าจะดันสี่เทศกาลระดับโลกให้เกิดขึ้น
เทศกาลวิ่งสุดยิ่งใหญ่
สงกรานมหานครเทศกาลดนตรีระดับโลก

และสถานที่ที่สวยที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ
วงพันรยาลงพื้นที่หาเสียงแถวลาดพร้าวเมื่อวาน
เปิดแผนบริหารกรุงเทพหลังวิกฤตโควิด
คล้ายกันนะ แนวทางเดียวกันเลยนะคะกับพันตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะ ใช่ครับ
ชูนโยบายกระตุ้นให้กรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยว สามร้อยหกสิบห้า วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และแต่ละเขตเขาจะมีเทศกาลใหญ่ด้วยนะ
กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเลือกกรุงเทพเป็นจุดหมายของการท่องเที่ยว
กระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการสร้างงานกระตุ้นรายได้ให้กับคนกรุงค่ะ
ไปดูกันอีกสักเวทีค่ะ ไปดูที่อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์
เมื่อวานนี้เขาจับมือ จับมือกันกับนางปวีณาหงสกุลนะคะ
ทั้งประเวทสายไหมบึงกลุ่มไปโชว์นโยบายรายเขต
แก้ปัญหาเส้นเลือดฝอย หรือว่าปัญหาในชุมชนย่อย
เรื่องหลักก็คือเป็นเรื่องของไฟส่องสว่างตามทางเดินริมคลองค่ะ
ปัญหาน้ำท่วมขังแล้วก็ปัญหาศูนย์เด็กเล็กขาดแคลนทรัพยากร
อาจารย์ชัชชาติเนี่ยนะย้ำจุดแข็งความเป็นอิสระ
ที่มีความคล่องตัวในการทำงานเพื่อประชาชน

ใช่ช่วงนี้โพลก็เริ่มออกมามากขึ้นแล้วล่ะ
เอาจากมุมจอนะคะจะบอกว่าการเลือกตั้งผู้ว่าหกห้า
เหลืออีกเจ็ดวัน
สัปดาห์เดียว สัปดาห์เดียวโค้งสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็มีเวลา
ไปสำรวจรอบแถวบ้านดูว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า

เอ้าแล้วแถวบ้านคุณผู้ชมมีปัญหาอะไร
ร่วมบอกร่วมเล่าร่วมแชร์ปัญหาที่แต่ละคนเจอเชื่อว่าไม่เหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นแชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียของตัวเองแต่
อย่าลืมนะคะติดแฮชแท็กตัวสีแดงใหญ่
เรียนผู้ว่ามหานคร
รูปก็ได้คลิปก็ได้

แล้วเราจะรวบรวมสิ่งที่คุณโพสต์ตามแฮชแท็กนี้ส่งต่อ
ให้ผู้ว่าคนต่อไปของกรุงเทพ อย่าเก็บเอาไว้
ปัญหาเหล่านี้ไม่ส่งตอนนี้ไม่รู้จะส่งตอนไหน นั่นสิ